ส่วนความคืบหน้าคดีที่คนร้ายได้สังหารโหด
หนุ่มสาวสองคนก็คือน้องสปายและน้องฟอส
ที่บริเวณลานจอดรถเขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีนะครับ
ตำรวจชนบุรีเตรียมออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีกสองคนนะครับ
ขณะเดียวกันวันนี้ก็ได้สอบปากคำและสอบสวนนายป๊อปปี้
ลูกน้องของเสียอ้วนที่ทำหน้าที่ขับรถติดตาม
แล้วก็คอยดูต้นทางให้ด้วยนะครับ
พรุ่งนี้จะพาไปทำแผนนะครับติดตามจากรายงานครับ
สะเทือนขวัญกรณีคนร้ายชักปืนยิงใส่สองหนุ่มสาว
บริเวณลานจอดรถหน้าเขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีแบบอุกอาจ
กลายเป็นคดีที่ตำรวจต้องเร่งคลี่คลาย
เพราะคนร้ายกระทำการแบบไม่เกรงกฎหมายบ้านเมือง
ล่าสุดชุดสืบสวนจังหวัดชนบุรีชุดสืบสวนสพนาจอมเทียน
คุมตัวนายจิรศักดิ์อุไนบันหรือป๊อปปี้อายุสามสิบสี่ปี
ลูกน้องคนสนิทของนายปัญญายิ่งดังหรือเสียอ้วน
ผู้ต้องหาคดีฆ่านางสาวปวีนานาเมืองรักหรือสปายอายุ ยี่สิบ ปี
และนายอนันตชัยจริตรำหรือฟอสอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเสียชีวิต
ไปฝากขังที่สพเมืองพัทยาเพื่อแยกขังกับนายเกียรติศักดิ์สุรางแสงมีบุญ
หรือบอลอายุสามสิบห้าปีคนขับรถเสียอ้วนที่ถูกจับกลุ่มก่อนหน้านี้
ซึ่งนายป๊อปปี้ได้เดินทางเข้ามอบตัวที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวานนี้
เนื่องจากกังวลเรื่องความปลอดภัย
เบื้องต้นคำให้การของนายป๊อปปี้ไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
โดยยอมรับว่าวันเกิดเหตุได้เดินทางมาด้วยกันกับเสียอ้วนจริง
แต่ปฏิเสธไม่มีส่วนรู้เห็นกับคดียิง
แต่จากการสืบสวนพบว่านายป๊อปปี้ได้เช่ารถคันดังกล่าวมาจากเต็นท์รถในเมืองพัทยา
ทำหน้าที่คอยขับรถคุ้มกันทีมของเสียอ้วน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
พกพาปืนและเครื่องกระสุนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้าน
ทางฝากของตำรวจโดยพลตำรวจตรีนัทชาติสุพมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีเปิดเผยว่า
ขณะนี้ตำรวจควบคุมผู้ต้องหาในคดีนี้แล้วสามคน
คือนายสายันศรีศุกร์ทำหน้าที่ชี้เป้า
ในบอลคนขับรถของเสียอ้วน
และนายป๊อปปี้คนขับรถคุ้มกัน
โดยจะเตรียมนำผู้ต้องหาไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพในวันพรุ่งนี้
ยังเหลือผู้ต้องหาอีกสองคนคือเสียอ้วนกับลูกน้อง
ที่ตอนนี้ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่
มีการผลัดกันทำงานแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อย่างต่อเนื่องเพื่อเร่งติดตามจับกลุ่มตัวให้ได้
ส่วนประเด็นที่เสียอ้วนจะหลบหนีเข้าไป
อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านหรือไม่นั้น
ตำรวจเผยว่ายังอยู่ระหว่างสืบสวน
ซึ่งหากคนร้ายขัดขืนต่อสู้
ทางเจ้าหน้าที่ก็จำเป็นต้องป้องกันตัว
ส่วนเสียอ้วนจะเกี่ยวข้องอะไรกับผู้ตายทั้งสองอย่างไรนั้น
ตำรวจไม่เอามาเป็นประเด็น
นอกจากนี้ยังมีรายงานในทางลับว่า
ขณะนี้ตำรวจเตรียมออกหมายจับเพิ่มอีกสองคน

มีผู้ต้องหาในคดีนี้แล้ว หก คนประกอบด้วย
นายปัญญายิ่งดังหรือเสียอ้วนตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้
นายเจียรศักดิ์อุไนบันจับแล้วที่ภูเก็ต
นายสายันศรีศุกร์จับได้เป็นคนแรก
ทำแผนชี้จุดเกิดเหตุไปแล้วและฝากขังศาลจังหวัดพัทยา
นายเกียรติศักดิ์สุรางแสงมีบุญหรือบอล
ส่วนคนที่ห้าและหกก็เตรียมออกไม้จับ
สรุปคือจับได้แล้วสามคนยังเร่งตามตัวอีกสามคน

โดยความมุ่งหมายสำคัญของตำรวจ
ต้องนำคนร้ายมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน